ต่อที่อุบัติเหตุในจีนนะครับเกิดเหตุเรือมังกรล่มนะครับ
ขณะที่มีการแข่งขันภายเรือมังกรเทศกาลบ้าจ่างของจีนครับ
นักพายสามคนยังคงศูนย์หายครับ
นี่คือภาพเหตุการณ์ขณะเรือมังกรล่มในงานแข่งขันภายเรือมังกรของเทศบาล
ทางมณฑลฝูเจียนทางฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของจีนครับ
ทำให้นักพายเรือสามคนจากทั้งหมดที่เห็นอยู่นั้นสูญหายไป
เหตุการณ์เรือล่มได้เกิดขึ้นเมื่อวานครับคุณผู้ชม
เป็นช่วงบ่ายนะครับสี่นาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นนะครับของวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา
ในแม่น้ำหมินเจียงโดยนักพายทั้งหมดสามสิบหกคนตกลงไปในน้ำ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเข้าไปช่วยเหลือซึ่งส่วนมากก็บาดเจ็บเล็กน้อยครับ
ส่วนผู้สูญหายทั้งสามรายนั้นทีมกู้ภัยกว่าหนึ่งร้อยหกสิบคน
พร้อมเรือแปดลำยังคงออกค้นหาอยู่
แข่งขันภายเรือมังกรถือว่าเป็นกิจกรรมสำคัญ
แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของเทศกาลไหว้บ้าจ่าง
ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีครับในวันที่ ห้า เดือน ห้า ตามปฏิทินของจีนครับ